ถ้าดูเผินนะฮะโดยที่ยังไม่ได้ดูรายละเอียดนะ
นึกว่าทะเลาะวิวาดกันอยู่ริมถนนนะครับ

โอ้โหถูกคนทั้งผู้ชายและผู้หญิงกำลังรุมสกรรมเลยนะฮะ
ไปดูเหตุการณ์กันก่อนเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
โอ้โห

ดูสิถ้าเห็นเหตุการณ์แบบนี้คิดว่าผู้ชายคนนี้ถูกรุมนะ

แต่ว่าต้นสายปลายเหตุมันเกิดจากอะไร
โดยมีบรรดาผู้ชายก็คอยห้ามปรามไว้สักนิดหนึ่ง
แล้วก็ลุมล้อมในการจับกลุ่มผู้ชายคนนี้ไว้
แล้วคุณผู้ชมดูในมือของผู้ชายคนนี้มีอะไรครับ
มีถุงกาวเขาติดกาวเขาดมกาวนะฮะ
แต่ว่านอกจากเขาดมกาวแล้วเขาไปก่อเหตุลวนลามผู้หญิงครับ
ทำให้ผู้หญิงแค้นใจเพราะถูกลวนลามแบบนี้นะฮะ

บริเวณหน้าสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ก็อย่างที่เห็นแล้วฮะกลุ่มวัยรุ่นชายหญิงห้าคน
กำลังรุมล้อมจับตัวของผู้ชายคนนี้อยู่
แล้วก็คนในโลกโซเชียลก็เอามาแชร์กันนะครับ
คนถ่ายคลิปเล่าให้ฟังบอกว่าได้ยินเสียงเอะอะโวยวาย
หันไปดูโอ้เห็นคนถูกรุมเห็นคนทะเลาะกันนะฮะ

ทีนี้คนถ่ายคลิปเขาบอกว่าอยากรู้ความจริงเหมือนกัน
ว่าทำไมผู้หญิงที่อยู่ในคลิปถึงโมโหมาก
ถึงขนาดนี้ป้าบเขาให้เตะก้านคอผู้ชายคนนี้ให้นะครับ
โดยผู้หญิงผู้เสียหายเล่าให้ฟัง
บอกว่าถูกชายคนดังกล่าวเมากาวปีนเข้าไปลวนลามถึงในบ้านนะ
เธอก็เลยเรียกให้พลเมืองดีช่วยกันตามจับจนจับตัวเอาไว้ได้

ดมกาวจนเมาแล้วก็ลวนลามผู้หญิง
ระเวนขอเงินชาวบ้านคนไหนไม่ให้นะคุณ
ถูกด่ายาบคายถูกขู่จะทำร้าย
เคยมีชาวบ้านแจ้งตำรวจจับแล้วนะฮะก็ปล่อยตัวออกมา

คือเขาบอกว่าไปก่อเหตุยังไงรู้ไหมคุณเยอะเลย
นี่ฮะตำรวจรู้ยังว่าผู้ชายคนนี้ก่อเหตุที่ไหนบ้างนะครับ
ลวนลามผู้หญิงอยู่บนรถโดยสารสองแถวหลายครั้ง
คลองด่านและปากน้ำทั่วสมุทรปราการเลย
ไปก่อเหตุแบบนี้เยอะนี่บนรถสองแถวอะไรต่างนานา
คนก็ถ่ายภาพถ่ายคลิปอะไรกันไว้ได้
แต่ยังไม่เคยจับตัวได้นะครับ
ก็อยากให้เจ้าหน้าที่จัดการอย่างเด็ดขาดนะครับ
บอกว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้จะเป็นอันตรายกับหญิงสาว

ทำให้รู้สึกไม่ปลอดภัยนะครับ
นี่เขาก็แชร์เขาก็แฉกันออกมาเยอะถึงพฤติกรรมของผู้ชายคนนี้นะครับ